ชมเรื่องของเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตนี้

ย้อนกลับไปก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น

แนวโน้มคือครอบครองแบบผิดกฎหมายแต่
จาะประเด็นก็คุยกันอีกหนึ่งฝ่ายก็คือเจ้าของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัดนะครับ ยืนยันว่าเอกสารได้มาถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ที่ดินดังกล่าวเนี่ยที่มีการปรับพื้นที่ไม่ได้จะตัดไม้ทำลายป่า เป็นการถางหญ้าถางพง ต้องการจะปรับวิวทิวทัศน์ต่างๆ ค่ะ
แล้วก็ทำพื้นที่เพื่อจะขึ้นไปดูบริเวณเกาะ
แล้วก็พื้นที่ตัวเองเนี่ยได้ครอบครองมา

ถูกต้องหยอดปูนเป็นขั้นไป
วันนี้เจ้าของบริษัทเนี่ยก็หอบเอกสารหลักฐาน
ไปแจ้งความกับตำรวจเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
และมีการฟ้องร้องทางแพ่งเรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาท
กับพิธีกรและนักแสดงชื่อดังครับ
นายชาญวิทย์กิจเลิศสิริวัฒนาเจ้าของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัดนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่เศษ
บนเกาะนาคาน้อยอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยนายสินบารมีลักษมีแสงจันทร์
หุ้นส่วนของบริษัทครับก็นำเอาเอกสารหลักฐานต่าง
จากการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ในชื่อภูริเก้าเก้าและพงศุกร์หิรันพฤกษ์
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรทะลาง
เพื่อให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริง
และดำเนินคดีตามกฎหมายในความผิดฐานหมิ่นประมาท
โดยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

นะครับ นายสินบารมีหุ้นส่วนของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัด
นั้นก็เปิดเผยหลังจากเข้าแจ้งความ

ในฐานะเจ้าของที่ดินบนเกาะนาคาน้อย
ถูกใส่ร้ายป้ายสีโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จ
ทำให้บริษัทและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ
ทางจังหวัดภูเก็ตโดยผู้ว่าราชการจังหวัด
ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยไม่พบสิ่งต่างๆที่
ความนำหลักฐานเข้าร้องต่อสารเพื่อดำเนินคดีทางแพ่งนะครับ
โดยจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายมูลค่าร้อยล้านบาท
และเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ